ภาพยนตร์จาก Five Star ที่เคยทำให้คุณหลงรักผ่านฟิล์มภาพยนตร์ remaster คมชัด สู่หน้าจอไทยรัฐทีวี
ทำเป็นเกลียดผมดีไปเถอะ ใครจะรู้ คุณอาจจะหลงรักผมแทบล้มทั้งยืนก็ได้
วันอาทิตย์ที่ สอง เมษายนนี้ พบกับ ภาพยนตร์ เรื่อง พ่อจอมยวน แม่ จอมยุ่ง อีโรคจิตไอ้ บ้า จะผูกคอ ตายทันที
ติดตามชมไทยรัฐเธียเตอร์ ภาพยนตร์จากไฟว์สตาร์ทุกวันอาทิตย์ตีห้าทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง